ขับอวิชาลมเพลลมพัดคุณสัยมนต์ดำ
เนี่ยคุณยายก็กรีดร้องไปเวลาที่หมอเขาเอา
เอาไม้เนี่ยกรีดมานี่เห็นไหมฮะ

ทำท่าทางเหมือนกับกำลังผ่าตัดคนไข้อยู่
หมอคนนี้นะฮะยังเอามีดผ่าตัด
ไปที่หน้าผากแล้วก็ศีรษะของคุณยาย
แล้วเอามีดผ่าตัดกรีดไปรอบคอนะฮะ
เหมือนเป็นการตัดเชือกที่ถูก
ร่ายมนต์ดำเอาไว้ แล้วก็รัดคออยู่

หลังจากไล่วิชาอาคมใช้แท่งทองเหลือง
ผ่าท้องเอาของเสียออกมาจากท้อง
หมอก็บอกว่านี่เป็นก้อนสีดำที่มีหนังวัวหนังควาย
มีผ้ายางมีเชือกมนต์ดำที่เสกเข้าท้องเอาไว้
นี่เห็นไหมนี่กำลังจะพาออกให้

รู้สึกยังไงตรงหัวใจเหมือนถูกผ่าควักออกมาเลยเหรอ เหมือนถูก

ผ่าท้องตรงนี้ให้เอาของเสียออกมา

เป็น หนังเป็นผ้ายาง

เพราะหมอเขาก็บอกว่ามันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ

เหมือนทำไมมันแทงไปลึกจัง

นี่หมอบอกเอาของเสียมนต์ดำออกให้หมดแล้วนะยาย

ต้องไม่ได้เลยค่ะเอาแค่ได้ที่พันพันเย็บเนี่ยดิฉันยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ก็ทำเหมือนไงทำเหมือนกับว่าเป็นผ่าตัดจริงไงเหมือนเย็บจริง

ยายบอกนี่หมอแทงจริงหรือเปล่าทำไมมันเจ็บเหลือเกิน

ก็อย่างที่เห็นแล้วครับทุกผู้ชมครับ
ทุกผู้ชมครับเราก็เลยไปที่คลินิกแห่งนี้นะครับ
อยู่ที่ปฐุมธานีนะฮะ
หมอพิสิทธิ์หมอในคลิปนะครับ
ก็เอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างเนี่ยในการรักษาผู้ป่วย
ก็มีหลายอย่างนะฮะอุปกรณ์เครื่องใช้วัตถุมงคลต่างของหมอพิสิทธิ์นะฮะ
นี่อันนี้ที่อยู่ในคลิปไงเห็นไหมคาทาสีทองอันเล็ก

แล้วก็มีพวกดาบสีทองเล่มใหญ่ ขวาน ลงอาคมอันเล็ก
คุณหมอพิสิทธิ์บอกว่าในคลิปที่เห็นเนี่ยคือการรักษาโดยใช้คาถานะ

คาทาปู่ผู้ชงนาคาราช

ขวานก็มีแต่ว่าที่เห็นในคลิปเนี่ยที่ว่าเห็นกรีดไปที่ร่างกายคุณยาย
คาทาปู่ผู้ชงนาคาราชมีสรรพคุณในการดูดพิษล้างพิษ
ขับไล่สิ่งอัปมงคลจากการเจ็บป่วยด้วยมนต์คาถา
แล้วก็ภาวนาช่วยปัดเป่าด้วยลักษณะเหมือนผ่าตัดนั่นแหละ

แล้วไม่ได้มีเจตนาในการโฆษณาให้กับให้หลงเชื่องมงายด้วย
แต่คือการเยียวยาจิตใจคนไข้
ต้องทำให้คนไข้ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดความสบายใจ
แล้วเขาจะมีกำลังใจดีขึ้นเขาจะมีความสุข
เขาจะได้กลับบ้านไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตต่อ
อันนี้ที่เป็นหลักที่คุณหมอเขาบอกนะ ทีนี้คุณหมอพิสิทธิ์บอกว่า ค่ะ
ตามหลักของแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณเนี่ย
ตั้งแต่อดีตนะเขาจะจำแนกศาสตร์การรักษาอยู่สามประเภท
คือการรักษาด้วยเวทมนตรา
ก็คือช่วยใช้คาถาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลต่าง
อันนี้ตามคลิปเป็นการรักษาทางจิตใจคุณหมอบอก
เวทปฏิบัตินะฮะหรือว่าเวทปฏิสะ
หมายถึงการศึกษาตามตำรับตำราโบราณเวชกรรมไทย
สัจกรรมไทยพดุงคันไทยและนวดแผนไทย
แล้วก็เอามารักษาในทางปฏิบัติ
และสามเวชยานหรือยานทัศนะหมายถึงการใช้พลังจิตในการรักษา
ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นศาสตร์ที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ

เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมาจากต้นตระกูลจากทางภาคใต้
ถ้าในเรื่องของการขับการไล่เนี่ย
ผมรักษามานานแต่เราจะไม่บอกคนไข้ว่า
นี่คือวิธีการที่เราจะใช้อาคมนะหรือใช้เวทมนตรานะ
เพราะคนไข้แต่ละคนเนี่ยเขาไม่เชื่อ
แต่หมอที่รักษาหมอแผนโบราณทุกคนผมบอกเลยนะ
แต่ละคนเนี่ยถ้ามีครูบาอาจารย์เขาจะมีการภาวนา
หรือเขาจะมีมนต์คาถาในการครอบตัวเองก่อน
หรือเวลารักษาต้องภาวนามันเป็นการปรับคลื่นพลังจิต
ที่บอกว่าไม่ให้เข้าตัว
คุณปิยชาติคงถิ่นก็เลยบอกอ้าวคุณหมอครับไหนผมก็มาแล้ว
คุณหมอพอจะรักษาให้หน่อยได้ไหม
หมอก็ถามว่าเอาเป็นอะไรล่ะปิยชาติ
ปิยชาติบอกออฟฟิศซินโดม
นี่ฮะปียชาติก็เลยเอาซะหน่อยนะ
อาจารย์พิสิทธิ์ก็ใช้วิธีนวดไทยดัดกระดูกนะฮะ
แล้วก็ใช้คาทาปู่ผู้ชงนคราชอันนั้นน่ะ
นี่แทงเข้าไปจื๊ดเข้าไปนี่เห็นไหม
ร้องไหม ร้องไหมคะ ดูสิ
ร้องแต่ฟินปียชาติบอก
ไม่เจ็บปวดเหมือนถูกแทงไปลึกเหมือนโดนกรีดเหรอคะ?
ไม่เหรอ ทำตามคอตามแขนตามขาตามเอว
เพลินเลยเนอะ ทำอยู่สิบนาทีสิบห้านาที
ปียชาติบอกโอ้โหพี่มิ้นอาการมันดีขึ้นทัน
ดูหน้าเมื่อกี้นี้พริ้มตาอมยิ้มเลยอะ
ดูดูแม่มันฟินแหละเนอะ
คือแทงอย่างนี้ไม่ต้องใช้คาทาหรอกอะไรแทงลงไปก็ฟิน

มันเข้าไปลึก ใช้ศอกก็ได้ใช่ไหม เออเนอะ
ค่ะข้อนงข้อนิ้วเนอะ

แม่ ถึงว่าปิยชาติกลับช้าเหลือเกิน

ข่าวนี้ต้องออกตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะปริยชาติ
นี่สี่ทุ่ม นวดอยู่ไงเราอะ
มัวแต่จัดกระดูกอยู่ แม่
ค่ารักษาก็ไม่แพงนะครับคุณหมอเขาบอกนะครับ
มีหลายราคาก็แล้วแต่ท่านจะลองดูแล้วกันนะครับ
แต่ที่เราไปเนี่ยเราเห็นคลิปเราก็เลยอยากจะไปถามหน่อยว่าเออตกลงมันยังไง
หลอกลวงต้มตุ๋นงมงายหรือเปล่าคุณหมอพิสิทธิ์ก็บอกไม่ใช่
ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขามีสามหลัก
ทางหลักจิตวิทยาก็มีนี่ทางทำแบบจริงก็มีนี่เห็นไหมทางหลักปฏิบัตินี่เห็นไหมฮะ
ปียชาติก็คือหัวจดเท้าเลยนะ
ส่วนคลินิกแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จากการตรวจสอบพบว่ามีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย
และใบอนุญาตดำเนินการประกอบสถานพยาบาลภายใต้
ชื่อพิสิทธิ์คลินิกการแพทย์แผนไทยอย่างถูกต้อง
แต่ เราถามไปยังกรรมการแพทย์แผนไทยนะฮะ
ที่เป็นหน่วยงานในการดูแลตรงนี้นะครับ
ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าถ้าดูจากคลิปนะ
การผ่าตัดขับอวิชชาหรือคุณสัยมนต์ดำ
ทางหลักการแพทย์แผนไทยไม่มีอยู่จริง
เท่าที่ดูจากคลิปถือว่าเข้าข่ายอาจจะมีความผิด
ตามพรบสถานประกอบการการแพทย์แผนไทย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจสอบที่คลินิกแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง

ตอนนี้ให้ปียชาติตรวจสอบเบื้องต้นไปให้ก่อน

เมื่อกี้ถ้าขึ้นวินโดคู่ระหว่างคุณยายกับเปียชาตินี่

เตียชานี่นั่งพริ้มยิ้มเลยคุณยายก็โอ๊ยเจ็บอยู่อย่างนี้เลยนะ
คุณยายก็มีพวกของมนต์ดำอยู่ในตัวไงปียชาติไม่มีไง
ปียชาติมีแต่อะไรเส้นยึด
มีแต่ผังผืด ที่มันเกาะแล้วมันยึดอยู่
แทงเข้าไปนี่กื๊ดเข้าไปนี่ปียชาตินี่แบบลึกเลยคาถา ฟินเกิน